คุณผู้ชมค่ะไปนิดนึงละกันเรื่องตกอกตกใจนะคะของพี่ตั๊กนภัสกรค่ะ
จากการถ่ายทำละครนั่นแหละแล้วก็เกิดการบาดเจ็บขึ้นมานะคะ
บาดเจ็บชนิดที่ว่านิ้วเกือบขาด
ต้องไปต่อนิ้วอะเดี๋ยวเรื่องยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะได้เกิดเอ็กซิเดนค่ะ
ระหว่างถ่ายทำละครเลือดเจ้าพระยา
เส้นเอ็นนิ้วโป้งข้างขวาเนี่ยมันขาด

พี่ตั๊กเนี่ยเล่าให้เราฟังนะคะเรื่องนี้ฉากบู๊เยอะมากเลย

สตรงโอน stand-in เนี่ยไม่ต้องพี่ตั๊ก

แข้งขาเนี่ยสะบักสะบอมมานักต่อนักแล้วนะคะ
ส่วนนิ้วโป้งข้างขวาที่เอ็นขาดนั้นตอนแรกคิดว่า
มันแค่เคล็ดขัดยอกหรือเปล่า
มารู้ตอนหลังเออเอ็นขาด

รักษาเนี่ยหกสัปดาห์ด้วยกันช่วงนี้ก็หัดขยับนิ้วนะ
เอ็นมันกลับมาแข็งแรงใช้งานได้ดีเหมือนเดิม
ตกใจเหมือนกันดีนะที่ภรรยาคนสวยเขาดูแลดี
เลือดเจ้าพระยาที่ยังค้างอยู่อันนั้นบูแหลกลาน
แหลกลานเพราะว่าหักหักหักหักหักเต็มเลยค่ะ
เป็นละครที่กระดูกล้าวมากที่สุดแล้ว
เพราะว่าบู๊กันยับมากยับจริงเลย
นะคะก็ขอให้หายไวค่ะ
คือแกเล่าให้ฟังคุณผู้ชมคือนิ้วอะ
ถ้าภาษาเราวัยรุ่นเนาะมันหล่อยลงไปเลยอะ
ตอนแรกคือเล่นต่อยสักพักอ้าวมันมัน
มันหล่นไปเลยอะใช่แล้วพี่ป๊อกเห็นอุ้ยเธอเป็นอะไรอะ

จนกระทั่งเนี่ยแหละค่ะไปดามแล้วแกก็บอกว่าแกเริ่มจากจากแบบยกขยับขยับมาแบบเนี้ย
แต่ว่าก็คุยกับพี่ตั๊กพี่ตั๊กทำไมยังชิวเลยอะ

ข่าวว่าเหลือแค่เส้นเอ็นแบบนิดใช่เหลือบางนิดนึง

อุบัติเหตุกองถ่ายเกิดขึ้นเป็นประจำนะระมัดระวังกันด้วยคุณผู้ชม